นักกีฬาไทยมีลุ้นในการลงแข่งขันสองรุ่นแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไม่สามารถคว้าเหรียญได้ครับ ครับ
แข่งขันที่เกาหลีใต้นะครับเข้าสู่วันที่สี่นักกีฬาไทยแข่งสองคน
คนแรกนะครับ ห้าสิบแปด กิโลกรัมชายเทวินหานปราบนะครับ
เหรียญเงินโอลิปิกเกมที่บราซิลล่าสุดตกรอบแปดคนนะครับ
ถูกกรรมการจับแพ้ยกสามเจอกับการต่อสู้ของนักสู้เจ้าถิ่น
ก็คือชองยูนโชนะครับแพ้ไปสิบห้าต่อยี่สิบแปด
ยกที่สามเนี่ยเทวินถูกตัดนะครับที่เรียกว่ากันเจิมเนี่ยสิบครั้ง
กฎใหม่เนี่ยเสียสิบคะแนนเลยเพราะว่ากฎเก่าเนี่ยนะครับเขาเรียกเคียงโกตัดแค่ครึ่งคะแนน
เรื่องของการตัดคะแนนที่เราคุยกันเมื่อวานนะครับ
ก็คือ การ การออกนอกเขตเทคนิคก็คือออกนอกฟอร์สนามนะครับ
แล้วก็เตะเตะต่ำกว่าเป้าแล้วก็จังหวะเตะแล้วล้ม
หรือว่าผู้แข่งจะเตะแล้วเราล้มอย่างนี้เขาก็เหมือนกับว่าอยากจะให้เกมมันสนุกมากขึ้น
ไม่มีการถ่วงเวลาแล้วก็จงใจที่จะทำให้คู่แข่งนั้นเสียจังหวะในการที่จะทำคะแนนเหมือนกันนะครับ
ก็ทำให้เทวินหารปราบนั้นพลาดโอกาสนะครับในการที่จะเข้าไปคว้าเหรียญทองแดงนะครับ
อีกรุ่น ห้าสิบสาม กิโลกรัมหญิงครับชนาทิพย์ซ้อนขำดีกรีเหรียญทองแดงโอลิมปิก
ในปี สองพันสิบสอง แชมป์โลกปี สองพันสิบสาม
ลงเล่นรอบสองนะครับหลังจากได้บ่ายรอบแรกก็แพ้ให้กับบาริสกาฮารินดาจากอินโดนีเซีย

โปรแกรมของจอมเตะไทยนะครับเหลืออีกสองรุ่นคือห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมหญิง
พันนภาหาสุจินนะครับแล้วก็หกสิบสามกิโลกรัมชายก็คือณัฐวีกล่อมพงศ์
จะแข่งขันวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้ก็คือวันพรุ่งนี้ติดตามกันได้ครับค่ะ